ฝั่งก้าวไกลล่ะ ไปถามฝั่งก้าวไกลไปถามคุณรังสิมันต์โรมหน่อยละกัน
เรื่องกรณีคุณธนาธรน่ะเพราะว่าคุณรังสิมันต์โรมน่ะก็ตอบนักข่าวนะ
คือก็ให้สัมภาษณ์แหละแล้วก็บอกเลยบอกว่าเอาจริงคือนะตอนนี้
คือผมก็ไม่ได้คุยกับคุณธนทรมาสักช่วงเวลานึงอาจจะไม่ได้เจอกันไง
คุณธนทรก็ไม่ได้อยู่ในพักเก้าไกล ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรในพักก้าวไกลแล้ว
ดังนั้นเนี่ยคุณรังสิมันโรมก็เลยตอบคำถามในข้อนี้ไม่ได้
เมื่อวานนี้ค่ะไปคุยกับทางคุณรังสิมันโรม
คุณรังสิมันต์โรมก็เลยบอกว่าผมไม่รู้ผมไม่รู้เรื่องที่คุณธนาธรเนี่ย
ไปพบกับคุณทักษิณที่ฮ่องกงแล้วผมเลยไม่สามารถตอบแทนอะไรได้
แต่ว่าในส่วนของพักเนี่ยเดี๋ยวต้องรอนะ
ต้องรอให้ทางพักเพื่อไทยมาคุยกันก่อนว่าจะเอายังไง
ก็ยอมรับว่าตอนนี้หลายคนพยายามประเมินว่า
ก้าวไกลเนี่ยจะกลายเป็นฝ่ายค้านไหมคุณรังสิมันโรมบอกว่ามันก็ยังไม่ได้มี
ข้อเท็จจริงอะไรออกมา ถ้านักข่าวก็โยนคำถามไป
ถ้ามีการจับคั่วตั้งรัฐบาลแล้วคั่วการตั้งรัฐบาลนั้น
ไม่มีก้าวไกลล่ะก้าวไกลโดนผลักให้ไปอยู่ฝ่ายค้านล่ะ
คุณรังสิมันโรมบอกว่าต้องไปถามที่ฝั่งพักเพื่อไทยเหมือนกันนะ
ว่ามีอุดมการมีความเชื่อตรงกันกับพักคั่วรัฐบาลเดิม
มากกว่าก้าวไกลใช่ไหมแล้วถึงเวลาถ้ามันออกมาเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ย
ฝ่ายทางเพื่อไทยต้องอธิบายกับประชาชนให้เข้าใจเอง
นี่ค่ะ แล้วไม่ตอบด้วยไม่ขอตอบว่าการจะเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณเนี่ย
จะมีผลต่อการตัดสินใจของพรรคเพื่อไทยไหมแต่ก็ยอมรับนะว่าบรรยากาศทางการเมืองช่วงนี้ประหลาด
เรื่องบัญชีทรัพย์สินอย่างไม่น่าเชื่อเหมือนกันทั้งที่ผมเองก็ไม่เคยทุจริตใช้ชีวิตตามปกติเลย
คือเหมือนกับปุถุชนทั่วไป ยังจะมาอ้างว่าผมเนี่ยไปรับงานจากปารีสจากฝรั่งเศส
อยากจะถามกลับเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าผมไปรับงานใครมาเนี่ยทำไมอะทำไมผมยังต้องมีหนี้
ผมยังต้องผ่อนรถผมยังต้องผ่อนบ้านอยู่ แล้วการตั้งรัฐบาลครั้งนี้ค่ะ
คุณรังสิมันเขาเปรียบเทียบนะคุณผู้ชม ดอม ดอมขับรถไฮบริดใช่ไหม ไฮบริดนี่มันต้องไง เออ
ไฮบริดก็สลับกันระหว่างเครื่องยนต์สันดาบกับไฟฟ้ามอเตอร์ไฟฟ้า
เนี่ยคุณรังสิมันโรมเขาเปรียบเทียบว่า
มันกลายเป็นขั้วอำนาจไฮบริดกับขั้วประชาธิปไตยลองฟัง
ค่ะ ผมคิดว่าถึงที่สุดเนี่ยวันนี้เราให้เพื่อไทย นะครับเป็นผู้ที่ เดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาล นะครับ อืม
และโดยกระบวนการเนี่ยคือปกติที่ผ่านมาเนี่ย เอ่อเราจะเห็นว่ามันมีการประชุมโดยก้าวไกลบ่อยมากนะครับ
แต่รอบนี้มันไม่บ่อยเหมือนเคยไม่เป็นไรนะครับอาจจะมีเหตุผลมีอะไรก็ว่ากันไป
แต่สุดท้ายนะครับเพื่อไทยก็ต้องกลับมารายงาน
แล้วการรายงานเนี่ยมันมันเป็นคนละเรื่องกับการมาบอกว่าเฮ้ย ต่อไปนี้ฉีกดีล
อันนี้มันมันเป็นอีกส่วนหนึ่งแล้วครับ มันเป็นคนละส่วนละ ถ้าแปดพรรคเหนียวแน่น
คือคือตอนนี้ ฝ่ายนู้นนะครับ ฝ่ายสวที่ ที่ไม่ชอบก้าวไกลนะครับ
เราอย่าไปให้ความหวังเขาเลยฮะ แล้วคุณธนาธรเองที่เราเคยนำเสนอข่าวไป
ว่าได้ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาว่ามีการเดินทางไปฮ่องกง
ก่อนวันเกิดคุณทักษิณเนี่ยไปแล้วก็กลับวันรุ่งขึ้นเลย
แต่คุณธนทรก็ยังไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ
มีแต่คุณช่อนี่แหละที่ออกมาปฏิเสธว่าไม่เป็นจริง
เพราะว่าคุณธนทรอยู่ไทยอยู่กรุงเทพ
คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอนะว่าหลังจากนี้คุณธนทรจะออกมาพูดเรื่องนี้ไหม